คือหมอปลามือปราบสัมภเวษีค่ะ

บอกว่าหลอกลวงประชาชนเราก็เลยตามเรื่องนี้กันต่อนะคะ
หมอปลาบอกว่าให้ฟังดีนะ
หมอปลาไม่ได้เหมือนร่างทรงพวกนั้น
แล้วต้องพิจารณาหลักฐานดี

นี่แหละค่ะหมอปลาหรือว่านายจิรพันธ์เพชรขาว

หมอปลาช่วยเหลือคนมากว่า ยี่สิบ ปี

การกล่าวหาแบบนี้มันเป็นการกล่าวหาลอย
ทุกวันนี้เนี่ยมีคนมาบำบัดกับหมอปลาเนี่ย

แล้วหมอปลาไม่เคยพูดเรื่องเงินเลย
รวมถึงไม่เคยพูดเรื่องของการทำบุญกับการแก้กรรม

ดังนั้นการกล่าวหาแบบนี้เป็นสิ่งที่ตรงข้าม

ก็สร้างเป็นที่พักอาศัยสร้างร่วมกันกับภรรยา
บอกด้วยนะบอกว่าโกรธมากเลย
ที่เอาชื่อของหมอปลาไปแอบอ้าง
เพราะว่าไม่เคยให้ใคร
เอาชื่อหมอปลาไปอ้างเพื่อเรียรายเงิน
ทีนี้ทีมข่าวเราก็ถามเรื่องของการล่ามโซ่

หมอปลาก็ยืนยันว่าการล่ามโซ่ผู้บำบัดเนี่ย

แต่ญาติของผู้มาบำบัดเขาทำกันเอง
แล้วก็คนที่เดินทางมาบำบัดกับหมอปลาเนี่ย
เป็นคนที่สมัครใจเองไม่เคยไปรับใครมา
แต่ละคนที่มาบำบัดแล้วก็มาอยู่ที่บ้านพักของหมอปลาเนี่ย
ใช้น้ำใช้ไฟฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ส่วนเรื่องของการจับจะดำเนินคดีกับร่างทรง
อันนี้หมอปลาพูดเลยนะ ผมเห็นด้วย
เพราะว่าตัวหมอปลาเองก็ต่อต้านพวกร่างทรงมาตลอด
แต่อย่าเอาผมไปเกี่ยวข้องกับร่างทรงพวกนี้

ผมอยากจะพูดออกทีเลยว่า
มันไม่มีครับที่ว่าต้องให้คนมาสร้างเสียเงินอะไรเก้าหมื่นเนี่ย

ผมสร้างตรงเนี้ยตั้งแต่แฟนมาเนี่ยตกเกือบสามปีเนี่ย
ไม่เคยมีใครพูดเลยว่าผมไปเรียก นี่แหละค่ะ
ทางด้านของนายอัชริยะเอง
แฟนพันธ์แท้จตุคามรวมถึงคุณบีฟักโกส
ก็บอกว่าเรื่องของร่างทรงตอนนี้มีอยู่ในลิสต์มีอยู่ในคิวเป็นสิบเลย
เดี๋ยวเตรียมที่จะแจ้งความเพื่อดำเนินคดีเรื่องของการหลอกลวงประชาชนต่อ
อยากฟังความคิดเห็นของคุณผู้ชมเหลือเกินนะฮะ
ว่าจะให้หน่วยงานไหนเข้ามาตรวจสอบเรื่องของร่างทรงดี
ผมเคยไปถาม หลายคนนะ ทุกคนก็เออหน่วยงานไหนนะ

บางคนบอกกระทรวงศัยศาสตร์เลยไหม
ตั้งขึ้นมาเลยมาตรวจสอบเรื่องของร่างทรง